อีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงตามกันอยู่นะคะคุณผู้ชมคะกับดาบตำรวจนิกัน

เพราะว่าตอนนี้ยังตามตัวไม่พบเลย
เอาจริงเนี่ยจริงเข้าวันที่เจ็ดแล้วก็เท่ากับครบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ

แล้วมันก็มีภาพวงจรปิดเนี่ยปรากฏออกมาให้เห็น
ว่าดาบตำรวจนิกัลอัศพินเนี่ย
เป็นผู้บังคับหมู่กองกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม
อายุห้าสิบปีดาบคนเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ
ภาพกล้องวงจรปิดก็คือทางด้านของดาบตำรวจนิกันสวมกางเกง

ไม่ใส่รองเท้ามีผ้าโพกหัวก็เดินผ่านไปนะคะ
เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคือไม่มีใครพบอีกเลยนะ
หายตัวไปปริศนาอย่างที่บอกเจ็ดวันแล้ว
เจ้าหน้าที่ใช้ทุกกำลังเลยค่ะตามหานะคะ
บริเวณรางรถไฟเองบริเวณถ้ำชะนี
แล้วทีนี้ทางด้านหลังมหาวิทยาลัยมหิดลไปเจอค่ะอันนี้ไปเจออะไร
ไปเจอหมวกของดาบตำรวจตกอยู่ในป่า
ระดมค้นหาทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศเลยค่ะ
แล้วก็มีการนำโดรนตรวจจับความร้อนมาบินค้นหาด้วย
แต่ตลอดหกวันที่ผ่านมายังไม่พบตัวดาบนะคะ
ทางด้านของภรรยาของดาบตำรวจนิกันค่ะ
นางรุ่งอรุณสุรีเลิศอายุสามสิบห้าปี

ปกติสามีของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่กลับบ้านตรงเวลาตลอดนะ
แล้วก็ไม่เคยจะไปมีปัญหาอะไรกับใคร
บอกแบบนี้นะอันนี้เป็นความเชื่อของเธอ
บอกส่วนตัวเธอเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้น่าจะมีสิ่งลี้ลับ
สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นมาเกี่ยวข้อง
เพราะเป็นไปไม่ได้ที่สามีจะไปจอดรถอยู่แบบนั้น

แถมยังเดินใส่กางเกงตัวเดียวอยู่แบบนั้น

เธอเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่สามีจะอยู่ในสภาพแบบนั้น
เธอเชื่อเรื่องลี้ลับลองฟังเสียงเธอค่ะ
เสาร์ค่ะ วันอาทิตย์ก็มาเข้าเวรแปดโมงแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มก็ออกเวรตั้งแต่นั้นก็ไม่กลับบ้านเลยค่ะ หนูยังลง
มาหาเองหนูเป็นห่วงไงเขาว่าเขาล้มรถเครื่องด้วยค่ะ มาตามหาสามทุ่มตรงบ้านเพื่อนเขาก็ไม่เจอ อืมเราไปตามหาแล้ว
คุณผู้ชมคะทีนี้สาเหตุที่ทางด้านของคุณรุ่งอรุณ
เขาเชื่อแบบนี้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับเป็นไปได้
เพราะเธอบอกเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเราค่ะว่า
ตัวดาบตำรวจนิกัลเนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้า

ดาบอะค่ะเขาไปเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
ตอนนั้นเนี่ยสลบไปสองวันเลยนะ
แล้วทางด้านของดาบตำรวจนิกันก็เลยไปสาบาน
สาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเกิดที่อุบลราชธานีว่าจะเลิกเล่า
แต่กลายเป็นว่าไปเลิกได้ห้าปีเองค่ะ
จากที่สาบานไว้นะคะก็กลับมาดื่มอีก
เธอก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับนะคะ
แล้วบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของดาบตำรวจเคยหายตัวไปแล้วนะ
หายไปแบบนี้แล้วก็พอเวลาเที่ยงคืนก็เดินออกมาจากป่าเอง
อ้าว ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ ปฏิบัติการค้นหาเป็นอย่างไร
เขาบอกวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะใช้แผนค้นหาทางบกทางน้ำและทางอากาศเหมือนเดิมค่ะ
ก็ยังคงแบ่งกำลังเป็นสี่ชุดนะคะ
ก็จะติดตามค้นหาไม่ว่าจะเป็นบริเวณสองข้างทางรถไฟเอง
บ้านวังโพไปถึงช่องแคบระหว่างเข้าเขาถ้ำชะนี

แล้วก็ยังมีชุดที่ใช้เรือล่องไปตามแม่น้ำแควน้อยด้วย
อีกชุดหนึ่งค่ะชุดที่สี่ก็จะใช้โดรนจับความร้อนบินค้นหาด้วยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่พบตัวยังไงเราก็จะตามความคืบหน้ามาให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างต่อเนื่องนะคะ